ส่วนช่วงนี้มาดูเรื่องราวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้าง
ตอนนี้ก็เตรียมที่จะหาทีมมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย
เพื่อจะการเตรียมทีมก่อนที่จะลุยในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียด้วยนะครับ
ก็มีความเคลื่อนไหวอยู่หลายที่หลายทางนะครับ
แต่ว่าไปที่พี่ซิโก้ก่อนนะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทย
ครับก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ในการไปร่วมงานมอบถังน้ำช่วยปัญหาภัยแล้งที่ วัดถ้ำผาแดงผานิมิตรนะครับในบ้านเกิดที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ซิโก้บอกนะครับว่าหากทีมใดไม่ได้อยู่ร่วมสายกับทีมไทยแน่นอนนะครับ
หลังจากรู้ผลวันที่ สิบสอง เมษายนนั่นคือวันจับสลากแบ่งสายการแข่งขันเนี่ย
แล้วก็ต้องการให้แฟนบอลช้างศึกเห็นว่ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนั้น
ไม่ใช่งานง่ายสำหรับทีมชาติไทยครับ ฉะนั้นเราพยายามสร้างทีมโดยที่แบบว่าต้องไม่กลัวคู่ต่อสู้ วันนี้เราได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอิรัก
เคยเป็นแชมป์เอเชีย เราสู้กับเขาได้เรามี
ฝ่ายกฎหมายของสมาคมฟุตบอลและฝ่ายกฎหมายของตัวเองนั้น
กำลังดูว่าทางสมาคมฟุตบอลนั้นจะยื่นข้อเสนออย่างไร
แต่ก็เชื่อว่าทางสมาคมนั้นน่าจะไว้วางใจให้ตัวเขาทำทีมต่อไป
ถ้าในทีมมีนักเตะที่ดีและผลงานเป็นไปตามเป้าหมายครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากให้แฟนบอลโฟกัสที่ การเตรียมทีม นะครับ
เราทำเพื่อประเทศชาติมาตลอดอยู่แล้วเราไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินทองเป็นเป็นเป็นหลักสำคัญ ส่วนทางฝั่งของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับนายกสมาคมฟุตบอลก็ได้พูดถึงเรื่องของสัญญาพี่ซิโก้เช่นกันว่าตอนนี้กำลังมีการร่างสัญญาซึ่งยังเปิดเผยไม่ได้แต่ว่ายืนยันนะครับว่าจะมีการเซ็นสัญญาแน่นอนหลังจากมีการพูดคุยเป็นการส่วนตัว
และทุกอย่างก็ลงตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ
มีสองทีมนะครับที่ค่อนข้างแน่แล้วเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมได้พูดคุยกับ

แต่ว่าทางทีมชุดใหญ่ไม่ว่างโปรแกรมมันชุกจริง
เพราะว่าช่วงนั้นจะต้องลงแข่งขันฟุตบอลยูโรด้วย
ซึ่งคุณสมยศเองก็โอเคนะกับเรื่องนี้
ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างแน่นอน

แม้ว่าจะมีโอกาสเจอกับไทยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก

ส่วนอีกหนึ่งทีมกำลังพิจารณานะครับ
ทีมจากโซนคอนคาเคฟก็มีตัวเลือกอย่าง
นี่ก็คือข่าวในหน้าสื่อนะครับที่ออกมาให้ติดตามกัน

รายการนี้ก็จะเป็นรายการสำคัญเตรียมความพร้อม
ก่อนที่บอลโลกในรอบ สิบสอง ทีมของโซเดเชียนั้นจะแข่งขันกัน
ก็คิดว่าถ้าเราได้ชาติที่แข็งแรงแข็งแกร่งเราก็จะ แข็งแกร่งตามไปด้วย
ก่อนที่เราจะได้เล่นในรอบสิบสองทีม
ซึ่งเป็นความหวังของคนไทยในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
เมื่อวานมีการประกาศดับอย่างเป็นทางการออกมาทีมไทย
ตกจากอันดับหนึ่งร้อยสิบแปดมาอยู่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ
ก็เสียเบอร์หนึ่งอาเซียนให้กับฟิลิปปินส์ที่เอาชนะเกาหลีเหนือได้
ในบอลโลกรอบเครื่องโซนเอเชียรอบสองนัดสุดท้าย
ก็ทำให้ฟิลิปปินส์นั้นแซงขึ้นมานะครับอยู่อันดับ
ก็ขยับขึ้นมา สิบเก้า อันดับเลยนะครับ
ส่วนการแบ่งโถครับในรอบสิบสองทีมดูกันหน่อยนะครับ
หลังจากที่อันดับแน่นอนแล้วครับ ผล
ดับสี่สิบสองของโลกออสเตรเลียอันดับห้าสิบนะครับ
โถสองเกาหลีใต้อันดับห้าสิบหกของโลก

นะครับอันดับหกสิบหก ยู เอ อี อันดับหกสิบแปดนะครับอยู่โถสี่

ไทยนี่แหละครับคือทีมที่อันดับแย่ที่สุดแล้ว
ในรอบ สิบสอง ทีมนั้นไม่ต้องกดดันครับ
เล่นทุกนัดถือว่าเราเป็นรอทุกทีม

นะครับเพราะเราเป็นทีมที่น่ากลัวแล้วในสายตาของพวกเขาก็เล่นให้เต็มที่